ถ้าพูดเรื่องสบายตาสบายใจอารมณ์ดีแล้วก็นึกถึงนี่เลย
พี่ตูนบริบักษ์พี่ตั๊กบริบูรณ์คุณขาบอกเลยว่ากว่าจะออกมาได้สักหนึ่งคำนี่นะ
มันต้องยากเย็นทำกันได้ขนาดนี้กันเลยทีเดียวนะคะ
คือเล่นมุกอย่างเดียวไม่ไหวคุณผู้ชมค่ะบอกว่ามันธรรมดาไปแล้วไอ้น้องเอ้ย
ยี่สิบสอง แล้วมันต้องเป็นตลกอุปกรณ์คุณผู้ชม

จะทำคอนเทนต์สร้างเสียงหัวเราะทั้งทีคุณพี่เขาทุ่มสุดตัวค่ะ
ไม่ใช่แค่ขนอุปกรณ์เท่านั้นนะคะ
เขาใช้คำนี้นะอุทิศร่างกาย
ทำทุกอย่างเพื่อขอสักหนึ่งคำแล้วว่า
หนึ่งขำสองขำเอ้าแล้วมันก็ได้ผลคุณผู้ชม

บอกเลยนี่แหละตลกสู้ชีวิต
เชื่อไหมตาผมเนี่ย
ลอยแล้ว อยากลอยไหมลูก มาถึงเกาะสมุยเล

พูดใหม่ได้นะคะต้องบอกว่าคนดีเขาไม่ทำกันนะคะ
เขาบอกว่าต้องคนบ้าดีแบบพี่ตั๊กนี่แหละค่ะทำได้
นี่คือสิ่งประดิษฐ์ที่พี่ตั๊กแกบอกว่าซุ่มทำมานานสองเดือน
ไม่ว่างทำไม่ได้นะนี่เออและที่เห็นนี่ก็ยังไม่เฉลยนะว่า
สิ่งประดิษฐ์ที่ทำให้ตัวลอยทำได้ยังไง
นักวิทยาศาสตร์เกาหัวกันแล้วนะตอนนี้
อีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมทรมานตัวเองอีกแล้ว
กว่าจะได้สักหนึ่งฮามันต้องลงทุนเปียกปอนกันแบบนี้

โดนดิ จ้า เอาเลยครับ

งกรานมาเร็วกว่าที่คิดนะคะ
แต่ที่เรียกว่าเป็นจุดขายไม่ต้องอาศัยสิ่งประดิษฐ์มหัศจรรย์

เล่นมุกเสี่ยงตายท้าทายฝ่ามือเมียเลยกว่า
แฟนคลับก็พร้อมกดไลค์กับความทุ่มเทของพี่ตั๊กแล้ว
ทุ่มเทขนาดไหนก็ทุ่มเทขนาดนี้

ชอบเที่ยว ไม่เช้าไม่กลับนะครับเด็กๆ

อย่าให้ใครเนี่ยมาควบคุมเราได้

เข้มอะไรฮะตั้งนานแล้ว ทานโทษนะ มีใครเรียกรถพยาบาลยัง ตายตายหรือเปล่า เออ เนี่ย พี่ตั๊กจะไปคิดทำไมไอ้สองเดือนสามเดือนไปซุ่มอุปกรณ์ เออ เมีย เมียคือ number one สุด ยอดแล้ว แค่นี้ ขำแล้วพี่ไม่ต้อง ฝ่ามือ อรหันต์ถาดพิฆาตไปเลย เออไม่ต้องคิด เอา ทำอะไรเลย ฉาดเดียวอยู่เลย โอ้